หลังจากที่ประกาศรายชื่อออกมานะครับ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายของทีมชาติไทยที่จะเตะกับทางเวียดนามวันที่ ห้า กันยายน แล้วก็อินโดนีเซีย สิบ กันยายน
ล่าสุดวันนี้ครับอากิระนิชิโนเตรียมที่จะนำลูกทีมฝึกซ้อมนะครับ
ครั้งแรกที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในเวลาห้าโมงเย็นนะครับ
ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพในช่วงเวลา สิบห้า นาทีแรกของเกมเท่านั้น
นี่ก็เป็นช็อตที่นิชิโน่ทักทายกับบรรดาตัวหลักที่ค้าแข้งในต่างประเทศนะครับ
ทั้งกวินธีรทรชนะทิพย์แล้วก็ธิติพันธ์
แน่นอนครับสามแข้งจากเจลีกนะครับร่างกายสมบูรณ์กลับมา
แต่ก็ดูแลร่างกายดีมาโดยตลอดพร้อมที่จะเบียดแย่งตัวจริงกับทางศิวรักษ์เทศสูงเนินแน่นอนครับ
ส่วนสุประชัยใจเด็ดกองหน้าหนึ่งเดียวของทีมในชุดนี้นะครับ
ก็บอกว่าในฐานะที่เป็นกองหน้าคนเดียวก็รู้สึกว่ากดดันอยู่บ้าง
แต่ในเมื่อโค้ชนั้นให้โอกาสก็พร้อมที่จะสู้ในสองเกมหลังจากนี้
โดยรวมแล้วนิชโนเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมาก
และก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้โค้ชให้มากที่สุด
ส่วนประเด็นเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปเป็นเพราะว่าปัจจัยหลายอย่าง
จิตใจแล้วก็องค์ประกอบต่างแต่ก็จะไม่ยอมแพ้แล้วก็ขอมุ่งมั่นสู้ต่อไป
ส่วนเกมกับทีมชาติเวียดนามขอทำผลงานให้ดีที่สุดในฐานะกองหน้าของทีม
ส่วนอดีตกองหน้านะครับตำนานทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดี
ไปครั้งนี้เนี่ยทีมข่าวเราตามไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็มีโอกาสสอบถามถึงเรื่องของทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ในฐานะที่เป็นอดีตกองหน้าโจฮาลาก็บอกว่าเกมกับเวียดนามและก็อินโดนีเซียมีกองหน้านะครับติดทีมมา
ก็คือตอนแรกเนี่ยมีชนะนันกับทางสุภชัยแต่พอตัดเหลือคนเดียวโจฮลาก็บอกว่ายอมรับนะครับ
การตัดสินใจของโค้ชนิชโนอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเลือกนักเตะที่เข้ากับสไตล์ของตัวเอง
แต่ห่วงเรื่องของการจบสกอร์เพราะว่ากองกลางที่มากเกินไปนะครับจริงเนี่ยมันก็อาจจะมีผลเหมือนกัน
แต่เขาหวังว่าวงการฟุตบอลไทยนะครับจะพัฒนาผู้เล่นกองหน้าเข้ามา เติมเต็มในอนาคตในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ฟุตบอลเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือยิงประตูแล้วก็ผลผลแพ้ชนะมันวัดกันตรงนี้แต่ว่าการที่
เราขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าหรือว่ากองหน้าตัวจบสกอร์หรือว่ากองหน้าคนทำประตูเนี่ย
มันก็เป็นไปได้ยากที่ โค้ช จะจะจะใช้แผนที่จะเอากองกลางมาเป็นตัวทำประตูมันก็มันก็น้อย
ซึ่งทั่วโลกก็ก็มีกองหน้าตัวเป้าอยู่แล้วซึ่งณตรงนี้ก็อยากให้มีการพัฒนาตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของเวียดนามนะครับวันนี้มีการฝึกซ้อมในช่วงเช้าแล้วก็ไม่โปรแกรมซ้อมเย็น
ระหว่างไทยกับเวียดนามหรือเปล่าถึงแม้จะคุยในเชื่อว่าปาฮังซอก็คงไม่บอกอดีตเพื่อนสนิทแน่นอนครับ
ส่วนดอนบอลเฮาแบ็คซ้ายวัย ยี่สิบ ปี ทีมชาติเวียดนามก็บินลัดฟ้าไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับ
เปิดตัวเป็นทางการกับสโมสรฮีเรนวีนในเอเรดิวิซี่ลีกเรียบร้อย
หลังจากที่เขาเปิดตัวก็จะเดินทางกลับมาที่ไทยนะครับวันที่สามกันยายนเพื่อร่วมซ้อมกับทีม
แล้วก็มีรายงานจากสื่อมวลชนว่าป๊าฮองซอเนี่ยนะครับอาจจะให้แบ็คซ้ายรายนี้
ลงสนามในเกมเจอกับทีมชาติไทยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีหลังจากที่ร่างกายของเขานั้น
พอจะ ลงสนามได้ก่อนหน้านี้นะครับคือจริงแล้วเนี่ยมีข่าวว่าต้องพักสี่สัปดาห์
แล้วอาจจะไม่ติดทีมชาติแต่สุดท้ายป๊าฮังซอเนี่ยหิ้วมาด้วย
ดังนั้นก็คิดว่าน่าจะต้องลงนะครับเพราะว่าเกมริมเส้นของเวียดนามก็เป็นอาวุธเด็ดเหมือนกัน
เน้นย้ำว่าเกมระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับอย่าไปไหนครับห้ากันยายนนี้นะครับ
ถ้าทำงานต้องรีบกลับเลยดูได้สองช่องทางนะครับทางทีวีก็ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ